ดูเหตุการณ์นี้หน่อยเกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ
นักเรียนช่างกลุ่มหนึ่งบุกไปหาคู่อริที่บ้าน
เข้าไปในหมู่บ้านเขานะไม่ใช่ริมถนนกลางถนนนะฮะ
แต่ไม่เจอเขาอยู่ที่บ้าน ไปดูนะครับว่าพวกนี้ทำยังไงครับ
นี่เป็นช่วงที่วิ่งหนีไปนะฮะ แต่ความจริงเนี่ยมาก่อเหตุเนี่ยต่อเนื่องยาวนานนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
นี่เจ้าของบ้านเขามีคลิปหลักฐาน มีพ่นสีสเปรย์ลงพื้นถนนด้วย
ไม่เจอคู่อริที่บ้าน พ่นสีสเปรย์ด่าเขาไว้ ค่ะ
เอาก้อนหงก้อนหินเนี่ย ไปปลาใส่กำแพงบ้านเขา
นี่เป็นเหตุการณ์ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตะบนแพร่กษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ตะโกนด่าด้วยโอ้โหนี่เห็นไหม

คือประตูรั้วพังเสียหายหมดรถเก๋งอีกสองคันด้วยโดนไปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
มากันทั้งหมดห้าคนนะ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบสามคนอีกสองคนไม่ได้ใส่
วิ่งเลยวิ่งเลยเห็นไหม อืม
นี่เป็นภาพที่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้นะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านเนี่ยก็เห็นนะ
นี่ อาจจะเห็นข้างหน้าไม่ชัดแต่ได้ยินเสียงชัดเจน ค่ะ
มาเครื่องมาปลาอยู่นะครับ
เจ้าของบ้านชื่อคุณเช้านะฮะ
บอกว่าหลักฐานต่างเนี่ยมีทั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็คลิปมือถือ
ได้ยินเสียงตะโกนเรียกชื่อ เขาจะมาหาคนชื่อตูน

เจ้าของบ้านบอกว่าแจ้งความที่สพบางปูแล้วนะครับ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยคือตัวเจ้าของบ้านเนี่ยคุณพ่อเนี่ยนั่งนอนดูทีวี

ลูกชายอายุสิบเจ็ดปีเรียนวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่ง

อยู่ดีเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ขี่จักรยานยนต์มากันเนี่ยมากัน
คน สามคนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบอีกสองคนไม่ใส่
มาตะโกนเรียกชื่อลูกชายอยู่หน้าบ้าน

พอลูกชายไม่ได้ออกไปเพราะลูกชายไม่ได้อยู่บ้าน
ตะโกนด่าเครื่องปลาก้อนหินใส่ใส่รกใส่รถด้วยพ่นสีสเปรย์ เอาเป็นถ้อย ด่าหยาบคายไว้อะ พ่นใส่พื้นเอาไว้แล้วก็พากันหลบหนีไป โอ้มันเกินไปไหมเนี่ย ใช่ ไหม เออ วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ อืม ค่ะ จริงค่ะ
ยังมีพวกก้อนอิดก้อนหิน ที่คนก่อนี่สีสเปรย์พ่นนี่รถเขาโดนไปด้วยเห็นไหม
ก้อนอิดอะไรพวกนี้ยังอยู่นะฮะสีสเปรย์ก็ยังอยู่ที่พื้นถนนอยู่เลยนะครับ
ส่วนน้องที่เขามาหากันเนี่ยแล้วก็คุณพ่อเจ้าของบ้านไม่อยู่นะ
เพื่อนบ้านบอกว่าในซอยที่เกิดเหตุปกติไม่เคยมีเรื่องอะไรนะ ปกติหลังสองทุ่มเนี่ย
มืดแล้วเงียบหมดแล้วเข้านงเข้านอนอยู่ในบ้านกันหมดแล้ว
นี่ดูหน้าบ้านเห็นไหมเนี่ยประตูรั้วเห็นไหม มันเครื่องซะแบบโอ้โหทุกผู้ชมครับ ดูสิ
เมื่อคืนนี้มีจักรยานยนต์ขี่เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยที่บ้านหลังเนี้ยสามสี่คัน
ทุกคนได้ยินเสียงหมดแต่ไม่กล้าออกมาดูกัน

คือผมนั่งกินข้าวอยู่นะแล้วเสร็จแล้วได้ยินเสียงเหมือนเสียงปืนเลยแหละ
ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเสียงปืน ครั้งเดียว กี่ครั้งนะครับ ครั้งเดียว
แล้วที่เหลือพอเสียงปืนเสร็จปุ๊บเขาก็กรูมากันเป็นแถวเลยแต่ผมไม่กล้าออกมา
เจ้าของบ้านแจ้งความที่สพบางปูแล้วนะครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ในพื้นที่หมู่บ้านแล้วก็เส้นทางที่คาดว่าพวกนี้จะเดินทางเข้ามาแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ตอนนี้พอจะรู้ตัวแล้ว เดี๋ยวจะตามตัวมาดำเนินคดี ฝากพี่ๆสภ.บางปูนะฮะ
จัดการให้ได้นะครับแบบนี้มันโอ้โหไม่ไหวแล้วอย่างนี้มันเกินไปแล้ว จริงค่ะ